อะมาต่อกันที่ข่าวนี้เลยดีกว่าค่ะ
จะบอกว่ามีเรื่องแซ่บนะคะ
เป็นภาพแบบว่าอาหารหูอาหารตามมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
บ่ายแบบนี้นะคะจะได้บอกว่ากระชุ่มกระชวยกัน
กับความหล่อแซ่บของหนุ่มในวงการบันเทิงกันค่ะ

สำหรับคนนี้เลยค่ะพี่แมททิวค่ะเขานะคะถึงแม้ว่าจะลูกสองแล้วนะแต่ว่าดูหุ่นดูความแซ่บของ
บอกว่าขยันอวดหุ่นแซ่บๆสุดๆเลยค่ะ อย่างภาพล่าสุดเนี่ยเป็นภาพที่ทะเลนะคะกำลังอุ้มน้องเดมี่อยู่ ซึ่งก็ยอมรับตรงๆนะคะ ว่าสายตาของเรานะคะ ก็ไม่ได้โฟกัสน้องเดมี่สักเท่าไหร่นะคะ
รวมถึงท้องฟ้าและทะเลอันสวยงามนะคะ
สาบานว่าไม่ได้สนใจพี่แมททิวเลยจริง

ผิดศีลข้อสี่นะคะซิส

ยังมีคลิปที่คุณแม่คุณภรรยานะคะ
ไว้ด้วยนะคะ เนี่ยดูดูลีลาเขาสิ เป็นตอนที่ อันนี้มันสงกรานต์เหรอคะ
คุณแมททิวเนี่ยกำลังล้างรถนะคะแต่แหมดูลีลาสิคะ
ไม่รู้ว่าล้างเสร็จวันไหนนะคะ อะเอวพริ้วขนาดนี้นะคะ
แล้วก็ถึงขั้นค่ะที่คุณภรรยานะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่ามีสามีเป็น
พี่แมทเนี่ยไม่มีวันน่าเบื่อเลยนะคะแล้วก็ใช่ค่ะ
เราก็เข้าใจแบบคุณลิเดียเหมือนกันเนาะว่าแบบ
ภรรยาจริงนะคะจริงค่ะมาต่ออีกที่หนึ่งหนุ่มนะคะ
หนุ่มคนนี้ก็ขยันอวดความแซ่บไม่แพ้กันค่ะ
สำหรับหนุ่มไม้พัทรเดชนะคะ

แนวนี้นะคะหนุ่มไม้ก็มาแนวแบบว่าออกกำลังกายนะคะ
เป็นนุ่มสายสปอร์ตค่ะมาแบบว่าวันพีชเลยนะคะ

แล้วก็พร้อมกับทำท่าแบบว่าแบ๊วเขินอายนะคะ
ว่าเอากล้องมานี่สิอย่าแอบถ่ายเขานะ

แต่ที่รู้ก็คือว่าอยากให้หนุ่มไม้ออกกำลังกายบ่อยเลยนะคะ

โอ้โหเลยเหรอคะ มันยังไงคะคุณได้ไงมันก็แบบของจริง
เพราะว่ามันแบบว่าหลอก
แล้วก็ยิมเนี่ยก็คืออยู่ที่บ้านเขาเองนั่นแหละค่ะ
มีเครื่องออกกำลังกายอยู่ที่บ้านก็จัดเลยค่ะ
การยกบาเบลแบบเน้นกระชับต้นแขนนะคะ
ซึ่งสิ่งที่เราโฟกัสนะคะก็ที่ซิกแพคนั่นแหละค่ะ

ถูกค่ะก็คือมันชัดมาแบบเป็นลอนเป็นก้อนขนมปังเลยค่ะ

แล้วก็เรื่องความหล่อนะคะเนี่ยเราก็ต้องยกให้หนุ่มอาร์ตนะคะ
ส่วนความล่ำเราก็ต้องยกให้หนุ่มอาร์ตอีกเหมือนกันค่ะ
คนอะไรทั้งหล่อทั้งล่ำครบสูตรจริงค่ะเห็นด้วยไหมคะ

ใช่นอกจากหล่อต้องมีวินัยด้วยนะเชอรี่นะ
มองอะไรไม่ค่อยชัดเลยค่ะรู้สึกมันเบลอไปหมดแล้ว